มาที่ข่าวช็อกวงการหมอลำกันบ้างดีกว่านะคะช็อกใจแฟนๆจริงๆ
โดยเฉพาะแฟนระเบียบวาทศิลป์นะคะมีข่าวลือสนั่นว่านักร้องเบอร์หนึ่งของวง
คุณท็อปนารากรค่ะจะแยกทางกับพ่อเอ๊ะแล้วคุณผู้ชม
กลายเป็นเรื่องเป็นราวไปได้คุณผู้ชมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องจริงค่ะ
โดยเมื่อวานนี้เป็นงานแรกที่พ่อเอ๊ค่ะได้กลับมาเจอท็อปนรากรอีกครั้งนะคะ
หลังจากที่มีข่าวออกไปค่ะพอบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ขอสัมภาษณ์ทั้งพ่อเอ๊ะแล้วก็ท็อปนารากร
ก็พรั่งพลูความในใจออกมาทั้งตาแดงทั้งปากสั่นกันทั้งคู่เลยคุณผู้ชม
ซึ่งหนุ่มท็อปเองค่ะก็มีประกาศนะคะว่าจะขอลาออกจากนี้นะคะ
นับตั้งแต่ฤดูการเดือนตุลาคมที่จะถึงจะไม่ขึ้นเวทีระเบียบวัฒนศิลป์แล้ว
แต่พ่อเอ๊ค่ะที่ได้ยินเนี่ยช็อกไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
พูดไม่ถูก ไปเลยใช่ค่ะท็อปเนี่ยยืนยันว่าที่ออกเนี่ยก็เป็นเพราะเหตุผลส่วนตัว เห็น บอกประกาศต่อหน้าเลยใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าอิจฉาเต้ายอง ที่พ่อเอ๊เนี่ยรักและเอ็นดูมากกว่า
แต่แล้วก็จะของ้อลูกชายคนนี้ให้กลับมาอยู่ในวงระเบียบวาธศิลป์เหมือนเคย

ผมก็ได้แจ้งแล้วก็บอกคุณพ่อไปแล้วว่าอาจจะต้องได้พักก่อนครับผม
ค่ะคืออันนี้เป็นการแบบบอกกล่าวกันอย่างเป็นทางการแล้ว
ก็ถามว่าเป็นทางการยัง
แต่ก็ยังไม่ถึงเป็นทางการคือพ่อช็อกเลย
เพราะว่ามันไม่ได้แบบเตรียมตัวเตรียมใจอะไรไว้เลย
แล้วทีนี้อยู่ไม่รู้ไปโดนอะไร
หรือมีคนใส่ของหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาพูดตรงอันนี้คือเกาะง้ออยู่ไหมคะหรือยังไง
ก็คือจริงแล้วพ่อลูกไม่มีปัญหากันนะ
มันจะมีหลายคนโยงโยงเรื่องว่าน้องน้อยใจพ่อ

ไม่มีเรื่องที่ว่าท็อปน้อยใจพ่อน้อยใจน้อง

มันไม่มีประเด็นที่แบบว่าทุกคนวิภาควิจารณ์เลย
ก็เดี๋ยว รอเสร็จจากงานกันนะคุณ

ครับผม
ก็มีการตอบคำถามกันไม่ถูกเหมือนกันนะคะ

พ่อเอ๊ะเนี่ยก็ไม่อยากเสียน้องไปหรอกนะคะ

ก็อยากจะลองไปทำอะไรใหม่หรือเปล่า
อยากลงไปหาในส่วนของที่เป็นความฝันตัวเองหรือเปล่า
ก็ติดตามในอนาคตต่อไปก็แล้วกัน แต่ก็รอดูแล้วกันว่าพ่อเอ๊ะจะง้อสำเร็จหรือเปล่านะคะบอกว่ายังไงก็